ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วก็เป็นผู้บัญชาการสอรปัจจุบันนี้ท่านเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
หลังจากท่านปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายเรียบร้อย
ท่านก็ไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดพยาวไปที่ศาลากลางจังหวัดโอ้โหชาวพะเยาค่ะราชการคนในพื้นที่ต้อนรับกันแบบอบอุ่นนะคะ
มีดอกไม้มาให้มาขอถ่ายรูปต้อนรับกันแบบคือชาวพยาวเขาบอกว่าดีใจ
ที่ได้ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์มาทำหน้าที่ ถูกต้องค่ะ ไปที่ไหนคนก็ดีใจแล้วฮะ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนิดนึงคุณผู้ชมค่ะนายณรงค์ศักดิ์โอสธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะ
พร้อมด้วยนางจินตนาโอสธนากร นายกเหล่ากาชาดจังหวัด เดินทางไปปฏิบัติงานที่ศาลากลางจังหวัดพะเยา
แล้วก็บรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะโอ้โหคนไปรอต้อนรับกันเยอะมากนะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนประชาชนไปกันเป็นพันคนนะคะ
พอรู้ว่าเนี่ยเดินทางมาถึงปุ๊บนะคะก็มีดอกกุหลาบสีแดงมอบให้
ถือว่าเป็นฮีโร่นะคะฮีโร่ของคนไทยนะคะ
ก็ท่านก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทุกภาคส่วนช่วยเหลือทีมหมูป่าออกมาจากถ้ำหลวงได้อย่างปลอดภัยทุกคน
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่าชาวพะเยาเนี่ยคาดหวังกับการบริหารงานของตัวเองเป็นอย่างมาก
ดังนั้นงานแรกที่อยากทำก็คือการผลักดันให้จุดผ่อนปรนบ้านฮวกอำเภอภูซาง
เป็นชายแดนถาวรเพราะถ้าหากว่าเป็นด่านถาวรแล้วเนี่ยนะคะ
สิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของการท่องเที่ยว
คือจะผลักดันจุดผ่อนปลนให้เป็นด่านถาวรนะคะ
การท่องเที่ยวก็จะกระตุ้นมากขึ้นเชื่อมโยงกันได้ทั้งในต่างจังหวัด
ประเทศเพื่อนบ้านส่งผลให้มีรายได้มากขึ้นเศรษฐกิจก็จะดีมากขึ้น
ส่วนเรื่องของแหล่งน้ำก็มีความสำคัญเหมือนกันนะคะ
คือจะเร่งพัฒนาแหล่งน้ำให้สามารถกักเก็บน้ำได้ให้มากยิ่งขึ้น
เพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนชาวพยาวค่ะ
การพัฒนาที่ ประชาชนของ พะเยาเองประชาชนของสปป.ลาวเองจะเข้าตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็การค้าชายแดนจะสูงขึ้นเพราะถ้าเราเปิดด่านตรงนี้ได้ผมเชื่อว่าจะทำเศรษฐกิจของพะเยาเนี่ยให้ยกระดับได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเร่งตรงนี้นะอันนี้คือดูดูมานะฮะส่วนหนึ่ง
แต่แต่จริงๆแล้วผมอยากจะทำให้ เราเก็บน้ำได้เพิ่มขึ้น
เกษตรกรรม แล้วภาคเหนือเนี่ยน้ำมัน
ไปเยอะมาก ถ้าเราเราทำยังไงจะเก็บน้ำได้นะครับ ผมดู
ว้านมีวิธีหลายวิธี เช่นขุดลอกให้มันเยอะขึ้น
ขยายพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนะครับหรือเราทำเสริม
จะไปไหลลงเก็บตรงนั้นแล้วตรงนั้นเนี่ย
ไปต่อได้สองทางไปทางฝั่งตะวันออกของพยาวก็ได้
อีกส่วนหนึ่งสามารถไปลงน้ำยมได้ ซึ่งซึ่งถ้าผันตรงนี้ได้เนี่ยเอ่อ
พื้นที่แถวนี้ในอนาคตจะไม่ขาดน้ำ
ท่านก็พูดถึงกว้านพยาว ใช่ค่ะ
เป็นแหล่งน้ำจืดอะใหญ่นะฮะพูดถึงการจัดสรรน้ำในพื้นที่
คือจังหวัดพยาวเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้เป็นจังหวัดที่ใหญ่นัก
แต่นี่จะเป็นการพิสูจน์ฝีมือของท่านผู้ว่านโรงศักดิ์นะครับ
ที่ชาวพยาวดีใจไม่ใช่แค่เรื่องของการช่วยเหลือสิบสามทีมหมูป่าจากถ้ำหลวง
แต่ว่าคนเชียงรายเองเขาก็คิดถึงและห่วงใหญ่
เพราะตอนที่ถูกโยกย้ายตั้งแต่สมัยเดือนเมษายนที่ผ่านมา
คำสั่งโยกย้ายสลับตำแหน่งเนี่ย
ตอนนั้นก็เพราะว่าท่านไม่ได้เซ็นอนุมัติหลายโครงการ
แล้วก็มีข่าวว่าก็เลยทำให้มีปัญหากับบรรดาพวกที่อยู่ในพื้นที่
จนไม่รู้แหละอะไรยังไงไม่รู้
เอาเป็นว่าพอไปขัดไปขวางเขาไม่เซ็นอนุมัติหลายโครงการอะไรให้ที่มันไม่เหมาะสม

แต่ทางกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันว่าเป็นการโยกย้ายตามวงรอบ
แต่ชาวจังหวัดเชียงรายเองก็บอกว่าอยากจะให้ท่านกลับมา
คือรัฐมนตรีมหาทัยบอกว่าไม่ใช่ว่าย้ายออกมาเพราะว่าสนับสนุนฝ่ายของที่ต้องการเอาผู้ว่าออกจากพื้นที่อะไรอย่างนั้น
แต่พอมีปัญหาในท้องที่เนี่ยในพื้นที่เนี่ยท่านผู้ว่าพยาวที่ปัจจุบันท่านไปเป็นผู้ว่าเชียงรายเนี่ย
ท่านเป็นคนเชียงรายอยู่แล้ว จะได้ลองไป ลดแรงปะทะอะไรตรงนั้นด้วย ใช่เป็นคนพื้นที่ตรงนั้นเลย คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสถึงขั้นให้ร่วมกันลงชื่อผ่านเว็บไซต์
ที่จะให้ท่านผู้ว่านรงศักดิ์เนี่ยกลับไปอยู่ที่จังหวัดเชียงรายซะด้วยซ้ำ คนก็ลงชื่อกันเยอะนะคะ อ่า อืมครับ ก็ต้องพิสูจน์คำพูดของนายกลุงตู่อะเพราะ นายกลุงตู่บอกว่าคนดีอยู่ที่ไหนก็เจริญ ค่ะ ใช่ค่ะคนจังหวัดพะเยาก็บอกว่าดีใจมากนะคะที่ได้ท่านผู้ว่านรงศักดิ์มาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ คน